ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อยู่กับดิฉันจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ค่ะ
เจาะประเด็นในช่วงแรกนี้นะคะ ไปดูอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
มีอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อค่ะ หักหลบรถที่ขับสวนเลนมาทางเลียบมอเตอร์เวย์
ทำให้ตัวพ่วงเนี่ยตกไหลทางนะคะแล้วจากนั้นก็ไปพุ่งชนกำแพงอย่างจัง
ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้คนขับนั้นได้รับบาดเจ็บค่ะ
ไปติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆกันเลยค่ะ ตำรวจสภ.บางปะกงและกู้ภัยตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนเลียบมอเตอร์เวย์ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสาม ใน
พื้นที่หมู่ห้าตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่เกิดเหตุพบรถพ่วงสิบแปดล้อ
ชนกับกำแพงรั้วถนนเลียบมอเตอร์เวย์พังเสียหาย จอดกีดขวางถนน หางพ่วงตกอยู่ไหลทาง
นายสารวุฒิวรรณทงอายุ สามสิบห้า ปีคนขับรถพ่วงที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ระบุว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าจังหวัดชนบุรีแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
หากหลบรถที่ขับสวนมาทำให้ตัวพ่วงตกไหลทางก่อนที่รถจะพุ่งชนกำแพงอย่างจัง
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถบัสโดยสารสายหาดใหญ่ภูเก็ต
เสียหลักตกข้างทางถนนสายเอเชียในพื้นที่บ้านคูหาหมู่สี่
จุดเกิดเหตุทรุดตัวทำให้รถบัสโดยสารเสียหลักตกข้างทาง กล้องวงจรปิดบันทึกภาพวินาทีรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ชนท้ายรถจักรยานยนต์บนถนนมิตรภาพสายเก่าตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวพาวินีนินกลางอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนนั่งซ้อนท้ายถูกรถทับเสียชีวิต
ส่วนคนขับขี่ซึ่งเป็นหญิงสาวอีกคนได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
พ่อของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นอาสาจราจรอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เดินทางมาพบศพของลูกสาวสุดลงนั่งร้องไห้แทบขาดใจ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์กำลังมุ่งหน้าเข้าตลาดปากช่อง
โดยมีรถพ่วงบรรทุกหินขับตามหลังมา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะสีดำเลี้ยวขวา
ทำให้รถจักรยานยนต์ชะลอความเร็วก่อนถูกรถพ่วงพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดมหาสารคามเกิดอุบัติเหตุรถบัสโดยสาร
ชนคนเดินข้ามถนนหน้าสำนักงานธนารักษ์
ถนนมหาสารคามวาปีปฐุมตะบนแวงน่างอำเภอเมืองมหาสารคาม
ได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่จะมีรถกระบะทับซ้ำจนเสียชีวิต ที่เกิดเหตุพบนายอารีวรรณขันธ์อายุ หกสิบสอง ปี นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน
สโดยสารสายกรุงเทพมหาสารคามจอดอยู่ สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถบัสโดยสารพุ่งชนผู้เสียชีวิต
ที่กำลังเดินข้ามถนนจนกระเด็นไปฝั่งตรงข้าม
แล้วถูกรถกระบาดที่ขับสวนมาทับซ้ำจนเสียชีวิต
แล้วลากศพไปไกลกว่า สามสิบ เมตร
ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับรถบัสมองไม่เห็นผู้ตาย
เพราะถนนตรงจุดเกิดเหตุค่อนข้างมืด